ช่างผมชื่อดังสมศักดิ์ชลาชนรวมทั้งเอกสุดเขต
กุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกใน
สมศักดิ์ชลาชนช่างผมชื่อดังระดับประเทศและเอกสุดเขตจึงเจริญ
นักร้องจากวงซีซั่นไฟฟ์ตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบท
เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพร้อมด้วยประชาชนผู้มีหัวใจแห่งความจงรักภักดี
ตามโครงการบรรพชาอุปสมบทจำนวน แปดสิบเก้า รูปเป็นเวลา สิบห้า วัน
นักร้องชื่อดังเปิดเผยว่าในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย
ใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยากแสดงออกถึงความอาลัยถวายแด่พระองค์ท่าน
และตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่จะทำได้ก็ตามค่ะ จำวัดที่นี่เจ็ดวันนะครับแล้วก็ ย้ายไปที่ชลบุรีอีกเจ็ดวันแล้วก็
ไม่รู้ว่า ในช่วงชีวิตคนหนึ่งจะจะมีจะเกิดมาภายใต้
บารมีของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับก็รู้สึกดีใจ
มาก และและท่านคือ ท่านคือพระมหากษัตริย์ที่ เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วเท่า
เท่าที่ในชีวิตหนึ่งคนเราจะมี